มีรถสำล้อเขาเว้นว่างจากการทำงานเขาก็ไปจอดอยู่ในห้าง
แถวพระรามหนึ่งนะฮะตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาติ
ซึ่งเขาไปทำธุระภายในห้างพอออกมาปุ๊บ
สภาพรถเขาเป็นอย่างที่เห็น โดนรื้อค้นโดนขโมยแทบจะทุกอย่าง
แต่รถคันนี้มันจอดอยู่ในลานจอดรถของห้างดังห้างนี้

เย็นเมื่อวานสักหกโมงเย็นได้
ผู้เสียหายคือคนขับรถสำล้อครับ
คุณผู้ชมไปใช้บริการห้างแถวแถวพระรามหนึ่ง

คำถามคือกว่าเขาจะขโมยได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา
ตอนงัดตอนแงะเอ๊ะมันไม่มีรปภไม่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเลยเหรอนะฮะถึงแม้
ของที่เอาไปมันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าเอ๊นี่มันคือภัยนะมันคือภัยที่
เกิดขึ้นเพราะคนร้ายก่อเหตุอย่างอุกอาจนะฮะที่นี่คนพลุกพ่าน นะฮะแล้วไปดูกล้องวงจร
ปิดเนี่ยไปขอห้างดูกล้องวงจรปิดห้างเขาให้ความร่วมมือดีนะครับไปเห็น
คนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมดูให้ดีผู้ชายวัยรุ่นอายุสักยี่สิบกว่า
กว่าเนี่ยนะฮะสูงสักร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบกว่านี่แหละผอมหน่อยเขาใส่หมวกปิดบัง
ใบหน้าใส่หน้ากากอนามัยสีดำใส่กางเกงยีนขาสั้นเสื้อยืดแขนยาวสีดำรองเท้าแตะเดินมาเดินมาจากหลังหลังห้างก่อนแล้วก็ไปยืน
ท้ายรถสามล้อแป๊บหนึ่งก่อนที่จะมุ่งเป้าไปรื้อค้นข้าวของในรถสามล้อนะครับทั้งทางที่ตรงนั้นมีรถถอยเข้าถอยออกอยู่คนร้ายก็ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้นหรือค้นตั้งแต่หกโมงสี่นาที
ไปถึงหกโมงยี่สิบใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีแล้วได้ของแล้วใส่กระเป๋า
แล้วก็เดินหนีหายไป ออกทางหลังห้างเหมือนเดิม นี่ผู้ชายคนนี้ ผู้เสียหาย อืมค่ะ
ก็ขอบคุณห้างนะที่ให้ดูกล้องวงจรปิดจนรู้พฤติกรรมของคนร้าย
การก่อเหตุของคนร้ายและรูปภัณฑ์สันธารนะตอนไล่ดูกล้องวงจรปิดเห็นผู้ชายคนนี้นะ
ปั่นจักรยานไปจอดแถวลานจอดรถชั้นสองก่อนซึ่งเจ้าหน้าที่รปภเองก็ช่วยไล่ดูไล่ดู
แต่คนร้ายเนี่ยเหมือนอาศัยช่วงชุลมุนนะฮะหลบหนีไปได้คาดกันนิดเดียวคุณผู้ชม
ตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วที่สนปทุมวันเพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
วอนตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะไม่อยากจะให้ไปเกาะเหตุแบบนี้กับใครเขาอีก
คือข่าวนี้ทางผู้เสียหายร้องเรียนมาทางไทยรัฐทีวีอยากให้ช่วยตามตัวคนก่อเหตุมาลงโทษด้วย
เพราะว่าหากไปก่อเหตุซ้ำๆแบบนี้อีกอะคือเดือดร้อนมากๆแล้วใครจะไปคิดว่าจอดรถไว้ในลานจอดรถที่เราคิดว่าปลอดภัยแล้ว
ว่าสุดท้ายมีคนมาชำแหละรถเราอะ แล้วรถเนี้ยเขาทำมาหากินรถสามล้อตุ๊กๆเขาก็ต้องขับรับผู้โดยสารใช่ไหม ใช่
ไม่คิดว่ากลางห้างดังใจกลางกรุงจะเจอคนร้ายขโมยของแบบนี้
ขอให้จับตัวได้เร็วเพราะกล้องจับชัดทีเดียวคุณผู้ชม